ทางด้านรักษาการประธานาธิบดีของบราซิลคนปัจจุบัน
ขณะที่อดีตประธานาธิบดีหญิงของบราซิลก็เดินหน้าร้องเรียนต่อองค์กรระหว่างประเทศ
โดยบอกว่ากระบวนการถอดถอนเธอออกจากตำแหน่งนั้นไม่ชอบทำค่ะ
นางดิลมา รุสเซฟ ประธานาธิบดีหญิงของบราซิลที่ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากวุฒิสภาผ่านมติยื่นถอดถอนตัวเธอออกจากตำแหน่ง
จากกรณีการตกแต่งตัวเลขงบประมาณเพื่อหวังผลทางการเมือง
ชนะการเลือกตั้งสมัยที่สองออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
หลังจากที่ใช้วันหยุดสุดสัปดาห์พักผ่อนกับครอบครัวที่เมืองปอโตอาเลเกร
ว่าตอนนี้เธอได้เดินหน้าร้องเรียนต่อองค์กรระหว่างประเทศหลายองค์กรแล้ว
เพื่อจะอธิบายว่ากระบวนการยื่นถอดถอนตัวเธอที่เกิดขึ้นนั้นไม่ชอบธรรมค่ะ
ขณะที่ในเมืองซาวเปาโลเองประชาชนจำนวนมากที่สนับสนุนนางรุเซฟ
ก็ได้ออกมาเดินขบวนต่อต้านนายมิเชลเทเมอร์ รักษาการประธานาธิบดี
โดยพวกเขาบอกว่าการถอดถอนนางรุเซฟที่เกิดขึ้น ถือได้ว่าเป็นการรัฐประหาร
ส่วนรัฐบาลของนายเทเมอร์นั้นก็ไร้ความชอบธรรมและไม่ได้เป็นตัวแทนที่แท้จริงของประชาชน
เพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะออกมาชุมนุมบนท้องถนนทุกวันจนกว่ารัฐบาลรักษาการจะลงจากอำนาจค่ะ
ขณะที่ยังคงดำเนินนโยบายด้านสังคมตามเดิม แต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับมองว่าการขึ้นสู่อำนาจของนายเทเมอร์
เป็นการพาบราซิลย้อนหลังกลับไปถึง สามสิบ ปี สู่ยุคที่บราซิลนั้นถูกปกครองด้วยระบอบเผด็จการค่ะ